ครัวก็กูนี่ ล้างจานก็กูนี่ ซักผ้าก็กูนี่
งานบ้านงานช่องก็เป็นหน้าที่ของเรานะคุณผู้ชม
เช้าแบบนี้ก็ต้องเก็บข้าวเก็บของเก็บขยะมาทิ้งหน้าบ้าน
แต่ดีค่ะที่กรทมเขาเลื่อนการเพิ่มอัตราการจัดเก็บขยะ
เป็นอีกปีหนึ่งโล่งใจเบาใจกันไปหน่อยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เช้าตื่นขึ้นมานะคะ
ใครจะต้องมาเก็บกวาดบ้านช่องเก็บขยุงขยะทำความสะอาดบ้าน
ก็ขอให้เป็นการทำความสะอาดแล้วก็รับทรัพย์กลับเข้ามา
ส่วนฝนมันก็เติมเต็มเข้ามาด้วยเหมือนกันค่ะ
แม้ว่าฝนจะเบาลงมาแล้วจากช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะ
แต่ว่าช่วงระยะเวลาตั้งแต่ช่วงของวันที่สิบสองถึงสิบหกกันยายน
หลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศ
เตรียมรับมือกับฝนที่จะตกลงมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันได้เช่นเดียวกัน
ตรวจสอบจากโมเดลอากาศกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ปัจจัยหลักก็คือมีร่องมรสุมนะคะ
อยู่บริเวณตอนบนของเมียนมาร์แล้วก็เวียดนาม
ที่จะส่งผลกระทบทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีฝนปกคลุมหนาแน่นนะคะแล้วก็มีฝนตกต่อเนื่อง
อีกหนึ่งปัจจัยก็แน่นอนค่ะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ

ก็ทำให้ภาคใต้ก็มีฝนฟ้าขนองด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ภาพรวมวันนี้ฝนตกประมาณร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่
ภาคเหนือหรือว่าผู้ที่อยู่บริเวณที่ลาบเชิงเขาต่าง
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มฝนตกสะสมด้วย
ส่วนภาคเหนือภาคอีสานนี้นะคะก็จะมีฝนตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่
ทั่วทั้งภูมิภาคกระจายกันไปบางพื้นที่ก็จะหนักหน่อยนะคะ
พื้นที่ที่อยู่ในภาคกลางเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังค่ะ
เพราะว่าเตรียมรับมือน้ำที่จะไหลบ่ามาจากทางภาคเหนือด้วย

อย่างภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายกช่วงนี้ก็รับน้ำกันไปเต็มเลยนะคะ
ประกอบกับว่าวันนี้ก็จะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ด้วย
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
วันนี้ก็จะมีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน

เรียกว่าพกมาแล้วเนี่ยได้ใช้อย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนเงินในกระเป๋าถ้าเตรียมจะจ่ายเพิ่มแปดสิบบาท
สำหรับการจัดเก็บขยะในกรุงเทพมหานครแล้ว

ปีหน้าหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามว่ากันใหม่นะคะ
ก็ถือว่าก็เป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวกรุง
ลดภาระค่าใช้จ่ายกันได้บ้างนะคะ
เอาล่ะพูดเยอะแล้วคุณผู้ชมขยะเข้ามาพอดี
ไปทำหน้าที่ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
นายนะ ค่ำเช้าไม่เคยได้พัก